วันนี้เราจะพาไปส่องกิจกรรมสุดน่ารักของเด็กนะคะ
มารับบทเป็นเกษตรกรกัน
เริ่มกันที่เจ้าประจำเจ้าเดิมเลยค่ะ

คือกิจกรรมนี้หลายบ้านเขาเคยทำกันมาแล้ว
ชมทำไงรู้ไหมคะรับหน้าที่เป็นช่างภาพคอยตามแชะโมเมนต์น่ารักของทั้งคู่มาฝากให้พี่ป้าน้าอาได้ดูกัน
ดูท่าของพี่สายกับพี่พาคือธรรมะธแมงมากเลยนะคือเหมือนประหนึ่งว่าเหมือนอยู่ที่บ้านตัวเอง
มือนึงถือตะก้าอีกมือนึงควานหาไข่นะคะแล้วก็ที่สำคัญคือเอ็นดูรองเท้าบูธของพี่ๆจังเลยอะน่ารักมากเลยอะคุณผู้ชมเข้าธีมสุด
เดี๋ยวให้คุณผู้ชมไปดูคลิปเต็มกันหน่อยค่ะ

เขาไปเที่ยวแบบว่าบ้านสวนกันอย่างนี้คุณผู้ชม
แบบชาวนากันเลยนะคะน่าเอ็นดูสุดค่ะ
ให้ดูน้องเดมี่นะคะใส่ชุดชาวนาแบบไซส์จิ๋วค่ะ
นี่ผ้าขาวม้ามานะคาดเอวนะคะเหมือนเรา
สมัยเด็กที่แบบเล่นร้องงานแฟร์คุณผู้ชม
เออนะคะได้ดูมากนะคะแถมตอนที่ถ่ายรูปให้คุณตาคุณยายโอ้โห
ดุ๊กดิ๊กไปมาอาจจะเป็นยังไงไปชมเลยค่ะนี่นี่
ไหนลูก ตรงกลางยืนตรงกลาง อยู่ตรงนี้ อุ้ยเอ็นดูเวลาเขาเล่นกันเนาะตาตายายนี่เขาหลงหลานมากนะ
เขาก็เลี้ยงอยู่ช่วงนึง ไปหมดมาดุ๊กดิ๊กเลย